ฟุตบอลก็น่าสนใจนะครับในเกมเมื่อวานที่ผ่านมา
ก็เป็นนัดรองสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มซึ่งผลงานของทัพนักกีฬาไทยเจอกัมพูชา
ก็กลายเป็นว่าเป็นเกมที่ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับถึงแม้ช่วงแรกเนี่ย
จวนเจียนจะเสียประตูอยู่บ่อยครั้งแต่ว่าทีมไทยได้ประตูขึ้นนำค่อนข้างจะเร็วก็ปลดล็อก
แล้วก็เดินหน้าบุกถล่มกัมพูชาไปนะครับซึ่งแน่นอนโอกาสลุ้นตอนนี้จะเป็นที่หนึ่ง
หรือว่าที่สองของกลุ่มซึ่งมันสำคัญนะครับ
เนื่องจากว่าวันนี้ที่เราพูดคุยกันอยู่เนี่ยเกมการแข่งขันในกลุ่มเอจะจบก่อนครับ
เดี๋ยวจะรู้กันนะครับว่ากลุ่มเอเนี่ยใครจะเป็นที่หนึ่งนะครับ
ซึ่งก็ยังมีลุ้นกันอยู่ทั้งเวียดนามทั้งอินโดนีเซียรวมถึงอีกหนึ่งทีมนะครับ
ที่พร้อมที่จะสอดแทรกขึ้นมาด้วยนะครับ
ไฮไลท์นะครับในช่วงเมื่อวานที่ผ่านมาครับ
แฟนติดตามกันทั่วประเทศเลยล่ะครับแล้วก็เพียงแค่สี่นาทีแรก
ไทยก็นำหนึ่งศูนย์ครับจนสุดท้ายเนี่ยเป็นชนพัฒน์บัวพันธ์นะครับ
ที่ชาร์จเข้าไปแล้วก็หนี สองศูนย์ วีรเทพจ่ายให้กับกรวิทย์ทัศาครับ
นาทีสามสิบเอ็ด ที่มาของ สามศูนย์ ยิงจังหวะนี้ติดเซฟ
แล้วก็ตามซ้ำโดยวรชิตนะครับนาทีสี่สิบเอ็ด
ครึ่งหลังนาทีเจ็ดสิบสองครับ จังหวะสไลด์ดักตัดเข้ามา
แล้วก็หลุดเข้าไปของทางประติกุสตาฟซันครับ
ล็อกแล้วยิงด้วยขวานิ่งมากครับตัวสำรอง
ลงมายิงได้ก็เรียกความมั่นใจไปอีก ช่วยท้ายมีฝนตกลงมานะครับ
จากกูสตัฟสันตามซ้ำตรงนี้ครับ ห้าศูนย์ ครับ
ทีมไทยชนะกัมพูชาไปมาโน่ก็บอกนะครับพอใจ
ฟอร์มของลูกทีมโดยเฉพาะเกมลุกเล่นได้ตามซ้อม
แล้วก็ทำได้ตามเป้าหมายคือสร้างโอกาสได้เยอะ

แต่ยังมีสิ่งที่ต้องปรับก็คือเกมรับ
นัดต่อไปจะโรเตชั่นนักเตะหรือไม่ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งครับ
ส่วนวิรเทพก็บอกนะครับว่าการขึ้นนำเร็วตั้งแต่นาทีที่สี่

ซึ่งกัมพูชามีทีเด็ดเหมือนกันโดยเฉพาะการเล่นเกมโต้กลับ
แต่ต้องชมน้องในทีมที่ยังเล่นไม่ผิดพลาด

โค้ชตั้งเป้าหมายเอาไว้ครับแล้วก็น้องๆทุกคนก็โชว์ศักยภาพได้เต็มที่ครับทำให้วันนี้ทุกคนโชว์โชว์ฟอร์มแล้วก็ทำผลงานที่เราได้รับชัยชนะได้ดีครับหมอแน่นอนครับเวลาเราได้ประตูเร็วเนี่ยมันทำให้เกมเราง่ายขึ้นครับแต่ครึ่งแรกก็ต้องยอมรับว่าทางกัมพูชาเขาก็มีลูกโต้ของเราบ้างครับแต่เราก็รับมือได้ครับมันทำให้ทำให้วันนี้ผลสกอร์เป็นไปตามที่เราคาดหวัง
ส่วนในคู่ที่แข่งก่อนนะครับสิงคโปร์เจอกับมาเลเซีย
มาเลเนี่ยขึ้นนำเร็วนะครับตั้งแต่ สี่ นาทีแรกเหมือนกัน
จากความผิดพลาดของแนวรับสิงคโปร์
แล้วก็เป็นทางลุกมาฮาคิมเก็บตกได้
ถัดมาไม่นานครับมูฮัมหมัดชาชาฮิรานนะครับ
ยิงไกลสุดสวยตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ให้กับสิงคโปร์
ฟอร์มเนี่ยลุ่มลุ่มดอนดอนแต่ว่า กลายเป็นทีมที่ชนะยากเหมือนกัน
หลังจากที่เขาออกตัวแล้วทำได้ดีนะครับ
แล้วก็มาแซงนำเฉยเลยครับ สองหนึ่ง จากฟรีคิก
แล้วสุดท้ายเนี่ยมีฮาริสนะครับชาร์จเข้าไป
นาทีแปดสิบสองเกือบจะแพ้เหมือนกันครับแต่มาเลไม่ยอมครับ
นะครับ สองสอง แบ่งกันไปทีละหนึ่งคะแนน
กลุ่มนี้เลยสถานการณ์ก็เปลี่ยนเหมือนกันเลยครับ

แต่ว่าปฏิบัติก็ยากเหมือนกันคือต้องถล่ม
ถล่มให้ขาดเลยนะครับถล่มมาเลยให้ขาดซึ่งมันยิงยากมากครับถึงจะแต้มเท่าไทย
ลุ้นให้ไทยแพ้อีกซึ่งตอนนี้ประตูให้เสียไทยโบกถึงเก้าลูกนะครับ
นัดสุดท้าย สิบหก พฤษภาคมนะครับเวลาสี่โมงเย็นมาเลเซียเจอกัมพูชา
แล้วก็หนึ่งทุ่มเนี่ยไทยเจอสปลาวครับไทยโอกาสเข้ารอบสูงนะครับ
เพราะว่านำกัมพูชาสามแต้มแถมลูกได้เสียเนี่ยดีกว่าถึงสิบสองลูก
ก็อยู่ที่ว่าจะได้ที่หนึ่งหรือว่าที่สองของกลุ่มเท่านั้นแหละครับ